ก่อนเลยค่ะเอารู้สึกความรู้สึกคุณ แม่ก่อนเลย เป็นยังไงคะ นี่แหละครับเป็นไงบ้างความรู้สึก โอเคเนาะ
น้อยดีค่ะ ก็ มัน

กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงได้อะไรเงี้ยก็เลยจะช่วงนี้จะมึนๆนิดนึงเพราะว่านอนน้อยค่ะ อืม

ไม่ไม่นิ่งนะครับ เอ่อ

ดีกว่า แล้วก็เหมือนทำตัวไม่ถูก
คือใจหนึ่งก็ดีใจมาก

ใจหนึ่งก็แบบว่าสงสารเขาที่
เขากำลังนอนอยู่บนเขียงตรง

กลัวนิดๆกลัวนิด ใช่กลัว

ทุกอย่างมันเลยแบบว่า เนาะ มันแบบ พอเป็นสองคนมันจะวุ่นวายนิดนึงด้วยค่ะเพราะว่าออกมาคนแรกพอคนที่สองอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ต้องไปตรวจดูป้ายดูอะไร
ในตอนนั้นความรู้สึกของป๊อกเป็นยังไงคะตอนที่ลูกออกมา
ลูกออกมา ก็ ที่เห็นหน้าใช่ไหมครับ ก็ตกใจกับเอ่อหน้าลูกชายเหมือนกัน มันเหมือนเรามาก ก็ค่อนข้าง คน แรก ทำไมอะ ว่า
ค่อนข้างได้เชื้อจีนเยอะนะครับของของ
แต่เด็กเขาก็บอกนิ่งเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อยวันวันนี้ก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว
ไรผมเยอะขนค่อน

เลยก็ก็โอเค ใช่ แข็งแรงมากค่ะ

แต่ว่าจะมีแอเนียนิดหนึ่งความดันสุข

มากเกินไปมั้งเพราะวันนี้คือลุกลุกขึ้นเดิน เอ่อครั้ง แรกพอลุกขึ้นเดินได้ก็ไป ครั้ง แรก
น้องอาบน้ำกลับมาให้นม
นมแต่มันแบบทำหลายอย่างมั้งคะ ตอนนี้เลยห่วงตัว
ที่น่าจะเป็นน่าเป็นห่วงมากกว่าน้อง ใช่ ใช่ ไม่มีอะไรพอ กินนมแล้วก็นอนใช่ น้องน้องไม่มีอะไร เป็น ห่วงครับใช่ ๆแข็ง แรง
ก่อนนิดนึงค่ะก่อนนิดนึงเพราะว่าพี่ขาบวมมาก
แล้วก็เหมือนเสี่ยงต่อ เป็น อ่าใช่ ก็เลย ครรภ์เป็นพิษ ใช่
เออก่อนแค่ไม่กี่วันเราก็เลย
แต่หมอหมอหมอก็บอกน่าจะสุดแล้วแหละ
ค่ะผ่า อืม ค่ะ
เป็นวิธีที่ที่แบบให้ให้ แข็งแรง ให้น้อยลง

ก็คิดๆกันตอนแรกแล้วก็ ไม่
คืนแรกอันนั้นคืนอันนั้นคืนหลังจากที่ยูขึ้น
หลังจากที่คลอดเสร็จเลยผ่านไปแค่แบบ ไม่ถึงชั่วโมงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยาบาลก็เอาน้องมา ก็งงๆนิดนึงไม่ต้องต้องขอบคุณพี่ๆพยาบาลที่
ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันนะคะถึงได้คุณหมออนุญาตกลับบ้าน น่าจะอยู่สองวัน น่าจะวัน

ไม่มีอะไรเลยเป็นห่วงความดันเขาอย่างเดียว
เมื่อกี้ที่จะขึ้นมาช้าด้วยซ้ำเพราะว่าต้องพยายามให้ให้เหมือนพักหน่อยนะ

ว่าไม่ได้เพิ่งแบบว่า active อะไรมาหยกอะไรอย่างนี้
ต้องต้องแบบว่าเออโอเคแล้วพยาบาลก็วัดอีกรอบหนึ่งถึงปล่อยขึ้นมา
เรื่องวิธีการเลี้ยงน้อง อุ้มอาบ น้ำ อะไรอย่างนี้ เราเรียนรู้ครบ มีมีวางแผนไว้ยังไง กันบ้าง เมื่อเช้าเพิ่งไปดูวิธีอาบน้ำมาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยากไหม ก็ ใคร ใคร ยากไหมทั้งสองคนเลยไหมคะ ขั้นตอน

เนาะ ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน แต่ก็น่าจะ
แล้วก็ค่อนข้าง detail เรื่องความสะอาดอะไรเงี้ย
ผมผมแอบเป็นผมผมกลัวสิ่งที่ผมกลัว

ผมกลัวผมทำแรงเกินไปกับ ร่างกายของของเด็ก กลัวจับแรง
อะไรเงี้ยแล้วก็เ รื่องคอของเขาแล้ว อ่า
ผมแบบว่าพยายามให้ให้เหมือนพักหน่อยนะ
เหมือนแบบว่า cool down ตัวเองสักนิดนึง
ว่าเออไม่ได้เพิ่งแบบว่า active อะไรมา

การเลี้ยงน้อง อาบ น้ำ อะไรอย่างนี้ เราเรียนรู้ครบ มี วางแผนไว้ยังไง กันบ้าง เมื่อเช้าเพิ่งไปดูวิธีอาบน้ำมาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยากไหม ใครใคร ยากไหมทั้งสองคนเลย

แล้วก็ค่อนข้าง detail เรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยผมผมแอบเป็นผมผมกลัว
ที่ผมกลัวคือผมกลัวผมทำ

แล้วก็เรื่องคอของเขาแล้ว

แต่พยาบาลที่นี่เขาก็ดีมาก
เพราะว่าผมบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ครับพี่

เขาก็เขาก็จับยัดผมเลย

อนแรกจะไม่ยอมอุ้มลูก กลัว พี่พยาบาลบอกว่าไม่ได้ค่ะ อุ้มเดี๋ยวนี้ค่ะแล้ว อืม
จับให้เลย แล้วเขาได้อุ้ม

ไงบ้างคะบอกพอได้อุ้มจริงๆ

อย่างที่ผมบอกผมกลัวผมกลัวว่าผมทำเขาแรงเกินไป
ไม่รู้ว่าแรงของเรา

ด้วยแต่พูดถึงว่าเวลาทำอะไรมันก็ต้องช่วยกันทั้งคู่
เมื่อวานเห็นเพื่อนๆเริ่มมาเยี่ยมหลานแล้วก็แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เริ่มมาเยี่ยม

ทยอยทยอยมาเยี่ยมกันค่ะ ค่ะ อืม แล้วที่

ความรู้สึก เห็น หลาน คุณ ปู่คุณย่าเห็นหน้า หลาน โอ้ ดีใจมากครับคุณย่าดีใจมาก
แรง ผมยังพูดเบาๆหน่อย มาปุ๊บดูจ้องแต่คุณพ่อผมว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุณพ่อมีหลานสิบคนแล้ว
เอ่อลูกห้าคนบอกโอ้อะไรเนี่ย
คู่กับไทยเขามือฉมังอยู่แล้ว

เห็นคุณปู่รับขวัญหลานด้วย ซอง ใหญ่ เชียว ครับ ผมมี เป็น
ผมว่าเป็น ธรรมเนียมของคุณพ่ออยู่แล้วดีกว่า
ที่ที่ไม่ว่าจะลูกหรือหลาน
เขาก็ให้เป็นขวัญรับหลาน

ห้ามใช้นะ ใช่ใช่ ภาษาห้ามห้ามมา ยุ่งนะ ใช่ อ่าแล้วคุณแม่ คุณแม่ของกี้อะค่ะ คุณแม่ล่ะคะ หน้าที่ แหละฮะ โอ้ยคุณแม่อยู่ นอนที่โรงพยาบาลด้วยตั้งแต่คืนแรก อยู่ด้วยทุกวันเลยค่ะไม่ยอมกลับบ้านเลย
คุณแม่ได้บอกอะไรกี้ไหมคะกับการว่าเออว่า
แบบว่าการเป็นแม่จะต้องยัง
ถามว่าเขาบอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้ให้พี่พยาบาลช่วยแนะนำคุณแม่ก็จะ

พยาบาลว่าแบบนี้ยังได้อยู่หรือเปล่าหรือต้อง
อะไรยังไงแล้วคุณแม่ก็จดจดเขาจะมีแบบที่จดของเขา ของแม่ค่ะ เธอหมดนะกี้ว่าตอนนี้เธอทุกคนนะ พ่อ อืม ดูแล้วใครเห่อะกันคะ

นี่แทบไม่ได้นอนเลยไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่า ลูกจะต้องมาให้เข้าเต้าเนี่ยทุกสามชั่วโมง
ผมก็เหมือนแบบรอที่เขาจะเข้ามาในห้องที่เราอยู่นี่แหละเพื่อที่จะได้ดูได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็กลับกันว่าไม่ได้รับ

ป๊อกนี้ต้องลด งด รับงานไปก่อนไหมคะช่วงนี้ ตี สามอะไรเงี้ยรับอีกทีตีสองครับใช่ก็ยาวเลย อืม อืม
แต่ไม่รู้จะอยากไปทำงานหรือเปล่า เอา ใจอยู่กับ ลูก แต่ก็ต้อง ทำครับค่าใช้จ่ายเยอะ
ต้องหาเงินเลี้ยงลูกใช่ไหมคะ ต้อง หาเงิน ไปรีบกลับ รีบไปรีบไปรีบกลับ ว่า

จะให้อุ้มหลานรับขวัญอะไรเงี้ย
จริงไหมคะ หรือจะ ผมว่า
เนี่ยต้องไปถามคุณปู่ดู มีมีแต่หุ้นที่คุณพ่อแจกจ่าย

ยาวเลย ไปฉี่ ไป อื ม

อ๋อ ใจอยู่กับ ลูกแต่ก็ ต้องทำครับค่าใช้จ่ายเยอะ
ติดไฟลิฟต์ค่ะ ใช่ครับ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าคุณปู่จะให้หุ้นหลานรับขวัญอะไรเงี้ยจริงไหมคะ ผมว่า
อันนี้เนี่ยต้องไปถามคุณปู่ดู มี
มีแต่หุ้นที่คุณพ่อแจกจ่ายให้กับลูกๆอะครับตามปกติแต่
นัสของหลานอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ทราบเนาะ ใช่เขาเหมือนเขามี
เขาเคยพูดไว้ว่าเขามีส่วนของเขาอยู่
อะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะให้หลานๆมาดูแล แต่ยัง ไม่ได้ให้นะครับ ขวัญถุงรอบแรกแล้วอย่างขวัญถุงรอบแรกพอบอกได้ไหมคะว่า
เท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณปู่ให้มา อ๋อ จริงๆเราก็
ไม่ ขอไม่ระบุ ในตัวเลขดีกว่าเนาะแต่แต่

ที่แบบว่าเออโอเคก็ พ่อยิ้มได้อยู่ ใช่ใช่แต่จริงๆคือมัน

ประเพณีที่คุณพ่อให้ตั้งแต่หลานคนแรกอยู่แล้ว

แต่ด้วยกาลเวลาและยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป
ก็คงไม่ได้ให้ในมูลค่าเท่าเดิมหรอก

ราคาเดิมอย่างนี้ น้อยไป น้อย
แฝดด้วย ใช่ใช่เบิ้ลแฝดครับ เออ ถามเรื่องชื่อ เป็นยังไงคะทำไมถึงมาเป็นชื่อนี้ ครับผม เอ่อมีกังยาโอเคก็
ผมเป็นคนที่ชอบผวนคำมาก
ผมก็ชอบผวนกับทีมงานผวนกับกี้ผวนเล่นกันตลอดเวลา
ก็เลยบอกว่าเอ้ย you เอาชื่อนี้ไหมชื่อมิก้า

ว่าเฮ้ยมีก้ามีก้ามากกี้มากกี้มีก้าเออมันก็
มันก็ชอบละหนึ่ง step ชอบ อันนี้

มันแปลว่าเหมือนของขวัญจากสวรรค์
ขวัญจาก God จากพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย Gift from God.
รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าดูดีนะ
มีความหมายแล้วก็ไปในทางที่ดี

แล้วก็ส่วนมีย่าเนี่ยมีย่าก็อยากให้มันใกล้เคียงกัน
แต่มีย่าจริงๆแล้ว คนไทยอาจจะ pronounce เอ่อเขาเรียกว่าอะไร พูดออกเสียง

ผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นพี่บอกว่าเป็นมิย่าไปเลยละกัน
เพราะว่าจริงๆแล้วไหน you พูดแบบที่มันถูกต้องให้หน่อย
ใช่ไหม ฮะ เออ ของ ฉัน ที่ จริง เป็นชื่อสเปนค่ะ แปลว่าเอ่อ ของฉัน

แบบมันจะออกเสียงยากเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นภาษาสเปน

มันเหมือนผสมอยู่ระหว่างออ่างกับดอยักษ์

เลือกอยู่หลายชื่อนะเพราะว่ามันก็มีแบบ หลายชื่อที่ที่ที่เลือกเลือกไว้
แต่ก็เป็นสองชื่อในที่ชอบมากที่สุด
นี่คือชื่อจริงหรือยังคะหรือว่าเป็นชื่อเล่น

คุณปู่คุณย่า คุณย่า
ใช่ก็เอาที่ผู้ใหญ่ คิดว่า สบายใจ ก็มีทั้งชื่อไทยแล้วก็ชื่อ
คุณย่าปุ๊กให้อะไรบ้างครับ คุณย่าปุ๊กอะครับ คุณย่าปุ๊กก็ไอ้ รับขวัญอันนั้นก็เป็นคุณพ่อคุณแม่
วางแผนต่อจากนี้ยังไงคะ
มีเอ่อในการเลี้ยงลูกในการดำเนิน
ทายาทแล้ว ก็เลี้ยงแบบปกติเนี่ยแหละค่ะ ใช่สบาย สบายสบาย เราเราเราพูด

ไม่เครียดกดดันเกินกว่า
กันว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีน้ำนมให้ลูกล่ะ
คิดเหมือนกันเลยก็พูดกันเลยว่า เอาได้เท่าไหนที่เรามี แค่ไหนแค่นั้น
ใช่ก็เอาที่ผู้ใหญ่ ก็มีทั้งชื่อไทยแล้วก็ชื่อ
คุณย่าปุ๊กให้อะไรบ้างครับ คุณย่าปุ๊กอะครับ คุณย่าปุ๊กก็ไอ รับขวัญ
ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ให้ด้วยกัน แล้วคุณปู่คุณย่าใช่ใช่ให้ด้วยกัน
วางแผนต่อจากนี้ยังไงคะของ มีเอ่อในการเลี้ยงลูกในการดำเนินชีวิต
คู่ที่มีทายาทแล้ว

เราเราเราพูดกันเสมอว่า

เราสบายแบบมีความสุข

เราจะไม่เครียดกดดันเกิน

อะไร ไล ค์ใครวะ อย่างเช่น ตอนที่ยกตัวอย่างอย่าง

ก็เคยพูดเรื่องนี้กันว่าเออถ้าเกิ
สมมุติว่าไม่มีน้ำนมให้ลูกล่ะ

เอาได้เท่าไหนที่เรา แค่ไหนแค่นั้น

เนาะเพราะฉะนั้นเอ่อวิธีการ
เลี้ยงลูกของเราการใช้ชีวิตครอบครัว
ของเราก็เป็นแบบนั้น

เพราะว่าเด็กเขาสามารถปรับตัว
ก็อันเนี้ย ได้

เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน
ก็ยังไม่รู้ว่า
มันต้อง

สักนิดหนึ่งก่อน อืม

โอเค โอเคนะคะ

ร้อนนะลูก ร้อนจริงๆลูก ห้องนี้เราไม่ได้ ให้โชว์รูปนะครับ อ๋อ เอารูปโชว์ดีกว่า ผมถ่ายทุกครั้งที่ ลูกเข้ามา นมเนาะ
เอออันนี้เขากำลังแบบว่าเหมือนโฆษณาต่อยมวยไทยไฟอยู่ กี้กี้

โอเคนะ

รู้ เอากล้องนี้นะครับกล้องข้างครับ ได้นะครับ พี่

ก็อันนี้ก็มองแบบดุดันกันอยู่นะครับ
อันนี้ใครคะ ไม่ใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ย่า ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้ลุง อันนี้ลุงพ่อ

อันนี้ก็มองดูนะคะ

ไมค์ขวางอะ
อันนี้ลูกอันนี้ตา
ก็ชัดเจนนะครับผม

มีจุดเข็มค่ะ

ป๊อกจ๋า

อีกทีนะ

คือแบบต้องหลบ
ขวัญขวัญได้บ้างใช่ไหมคะเผื่อป้าขอด้วย ได้ จะดูแบบนี้ค่ะ

มีวิดีโอด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้ลูกอันนี้ลูก เออ ก่อนขึ้นมาแอนไทยก่อนขึ้นมา นี่ลูกนี้ใช้ได้

เดี๋ยวค่อยให้นางลุก ลืมไม่ได้นะ
นี่ใช้ได้

เกม
พี่ขออนุญาตกล้องนี้อีกทีค่ะ อีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ลบทิ้ง คือของ

ด้วยครับเผื่อใครอยาก